ไปต่อที่จังหวัดชนบุรีนะฮะตำรวจเขาก็ไปจับกลุ่มชายสองคน
เนื่องจากว่ามีการไปแจ้งว่าสองคนนี้เข้าไปงัดร้านขายอาหาร
พอตามไปจับกลุ่มได้เขาบอกว่าเขาเนี่ยมาเที่ยว
เที่ยวสองคนแต่เที่ยวไปเที่ยวมาเงินหมด
ก็เลยไปงัดร้านอาหารเพื่อเอาเงินไปเที่ยวต่อครับ
นายพัทราวุฒิยองโง่แล้วก็นายชาคริสอินทเซน
เป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ทั้งคู่อายุยี่สิบสองปีเท่ากัน
ถูกตำรวจภูทรศรีมราชาจังหวัดชนบุรีนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เมื่อวานที่ร้านอาหารสามแห่งที่ตำบลบางพระ
ก็ประกอบไปด้วยร้านโสเลร้านเฮือนครูอ้อมร้านแพ็คกิ้งแลนด์นะฮะ
เขาบอกว่าเขานำทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยมีเงินสดโทรศัพท์มือถือก็เอาไป
ผู้ต้องหาเขาบอกแบบนี้เขาเนี่ยเดินนะน้องมิ้นคุณผู้ชม
เดินเท้าจากบางแสนมาศรีราชาเนี่ยสิบห้ากิโลเดินมาเลย
มาทำอะไรคะ เพื่อมาเที่ยว มาเที่ยว อยากมาเที่ยว
แต่เที่ยวไปเที่ยวมาก็เงินหมดเงินหมดทำยังไงล่ะ
ก็อยากจะมีเงินเที่ยวต่อก็เลยลงมือก่อเหตุไปงัดร้านเขาซะเลย

สิบห้ากว่ากิโลเนี่ยก็เดินมาเลยครับ ครับผม

แล้วหลังจากนั้นเป็นไงบ้างเดินกลับหรือยังไงฮะ

นั่งรถอะไรครับ ก็นั่งรถโดยสารธรรมดาครับ ไปก่อเหตุที่ไหนไหมฮะ ไม่ครับ

แล้วก็ต้อง เดินมาเฉยใช่ไหมครับ แล้วมาเรามาจากไหนจังหวัดอะไร มาจาก
เทพครับ เทพ แล้วปกติเราทำงานอะไร เอ่อผมตกงานอยู่
โอ้ตกงานด้วยอะไรด้วยนะฮะ
ก็สืบสวนแก่บรอยผู้ต้องหาแหละครับตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
พบว่าผู้ต้องหาเดินเท้ามาตั้งแต่บางแสน
นะฮะจากตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองมุ่งหน้าเข้าที่ศรีราชา
แล้วก็เริ่มตระเวนงัดร้านทั้งสามแห่ง
จากนั้นทั้งคู่ก็เดินเท้าต่อไปยังปั๊มน้ำมันปรท.
ที่สาขาโรงเรียนดาราสมุทรเพื่อไปซื้อน้ำกิน
ก่อนจะเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างให้ไปส่งที่พื้นที่บางแสน
ต่อมาตำรวจก็ติดตามไปจับกลุ่มได้ที่ร้านเกม

แล้วหลังจากนี้ก็จะมีการสอบประคำเพิ่มเติม
แล้วก็ส่งไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป